คุณหญิงรักคุณทักษิณคุณอุ้งอิงคุณอุ้งอิงกลับมาแล้ว

ตรวจสุขภาพแกจะมาตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์
ถ้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมาตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์
โซเชียลคนก็พูดถึงกรณีนี้
บอกว่าเอ๊ะมาอยู่แถวนี้เหมือนใกล้เข้าบ้านหรือเปล่า
คือณวันนี้คุณทักษิณพูดมาตลอดนะฮะ
ว่านี่นี่เป็นลูกที่เขาพาพ่อกับอาไปตรวจสุขภาพ

คือสองครอบครัวก็คือครอบครัวของคุณเอม

คือการพาแบบครอบครัวมาตรวจสุขภาพ
และตลอดระยะเวลาที่เขาพูดกันมาตลอด

ซึ่งวันนี้น้องอิ๊งเนี่ยคุณอิ๊ง

เลื่อนกำหนดกลับของพ่อ
คือเอาง่ายการเมืองตอนแรกอะ

เขาจะกลับช่วงวันเกิดเขานั่นแหละ

การเมืองมันไม่ มันมี ไม่นิ่ง

คาดิเดตนายกภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
เขาเป็นครั้งแรกที่อิ๊ง

ไม่ทราบว่าเรามีหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูด้วยนะฮะ

กลับมาของคุณทักษิณชินวัฒน์

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อไม่ได้อยากกลับมาทำให้มันเป็น
เหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา

แต่ไม่ใช่แบบกลับมาแล้วจะในช่วง
การเมืองยังไม่ยังไม่นิ่งยังไม่สงบเนี่ย

คุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น

เปลี่ยนวันกลับเป็นที่ไหนก็ไม่ทราบอะไรอย่างนี้
อาจจะแค่แบบบวกลบไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านไม่ได้พูดอะนะคะว่า
ว่าต้องตั้งรัฐบาลก่อนแล้วถึงกลับมาอันนี้ไม่ไม่ได้มีโจทย์นั้นค่ะแต่บอกว่าให้มันนิ่งกว่านี้หน่อย ซึ่งอิงเองบอกว่าเรื่องการเดินทางกลับไทยเนี่ยก็

จะบวกและลบที่เคยบอกไว้เนี่ย
ไม่มาก คือไม่มากแน่นอน

ไม่อยากให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา

ไม่ใช่กลับมาในช่วงที่การเมืองไม่นิ่ง

ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่สภาวะ
การเมืองไม่นิ่ง แล้วก็ทำให้
เกิดความวุ่นวายก็ไม่อยาก

ก็อาจจะเลื่อนออกไปไม่นาน

กรกฎาคมคือพรุ่งนี้ ค่ะ ผลเป็นยังไงล่ะ อ่า ผลมันจะจบลงยังไง ผลน่ะจะจบลงยังไง นั่นแหละ

วันที่เท่าไหร่เพราะว่าตามแพลน
คือครอบครัวนี้เท่าที่รู้จัก

โชคชัยงามวงรองพบชนเนี่ย

ในการรักษาความปลอดภัย
ของบุคคลสำคัญก็เอาง่ายง่าย

ชวะชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

เป็นไปตามที่คุณทักษิณประกาศเอาไว้

กำหนดการเส้นทางเริ่มต้นเนี่ย

ก็ตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ

เพราะเขาก็มีเครื่องบินส่วนตัวของเขา
เขาก็อาจจะลงดอนเมืองนะครับ
หรืออาจจะลงที่สุวรรณภูมิ
แล้วก็นำตัวเนี่ยไปควบคุม
ที่คลองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก่อน

ก็จะนำตัวไปที่สารดีกาย่านสนามหลวง

เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
อันนี้คือแผนที่เราจะเห็นออกมาว่า

แต่พอดีตอนนี้อาจจะต้องรอการเมืองนิ่งก่อนที่คุณ

เดี๋ยวไม่มียาฉีดทำไงล่ะ